เป็นเรื่องแตกตื่นค่ะน่าตกใจมาก
แล้วก็ดูข่าวไว้นะคะจะได้เป็นความรู้ด้วย
ว่าไอ้คำพูดเหล่านี้มันห้ามพูดเวลาคุณไปอยู่ในสนามบิน
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะจู่นะคะตรวจสัมภาระเรียบร้อยแล้ว
ด่านสุดท้ายแล้วนะคะจู่ไม่รู้แกคึกอะไร
พูดมาผมมีมีดผมมีระเบิดแล้วระเบิดที่มีคือยี่สิบลูก
พูดได้ไหมล่ะชุดคำพูดแบบนี้ไม่ได้
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปพูดคุยเจรจา
เรื่องจบยังไงดูคลิปนี้นะคะ
โอ้โหสุดท้ายก็ต้องโดนควบคุมตัวไปแล้วฮะ

ข้อห้ามเลยแม้ว่าจะล้อเล่นไม่ได้

มีจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้หรอกค่ะ
แต่แตกตื่นไว้ก่อนนะคะตกใจ
แล้วสุดท้ายค่ะเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ชุดขาวอะ

แล้วลักษณะเนี่ยเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปนี้

ผู้ชายเสื้อฟ้าเหมือนมึนเมาด้วยนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว
ผู้ชายเสื้อฟ้าแพ้คนในเครื่องแบบ
ตอนแรกไม่ยอมสงบปากสงบคำนะครับ

พอเจอผู้ชายในเครื่องแบบปุ๊บสงบเลยจ้ะ
สิ่งที่พูดออกมาคือขอโทษ

มันไม่ทันแล้วนะคะความผิดมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ

เกิดขึ้นสามทุ่มกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานะคะ
รายละเอียดดิฉันเล่าไปทั้งหมดแล้วทีนี้
แล้วยังไงต่อขอโทษไม่ทัน
ว่าอะไรหนึ่งนี่นี่โทษนะปากพาสวยนะเนี่ยหนึ่ง
คุณไม่ได้ขึ้นเครื่องนะคะพี่เสื้อฟ้า
คุณยังถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ทีนี้เราก็เอ๊ะผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยเป็นใครอะ
เป็นใครพยายามหาข้อมูลให้คุณผู้ชมนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วพลเรือโทปกครองมณฑาตุผลิน
เป็นโคศกของกองทัพเรือออกมาชี้แจง
ผู้ชายคนนั้นคือทหารเรือ
เป็นทหารเรือค่ะตรวจสอบแล้วนะคะ
เป็นทหารเรือมียศเป็นพันธาเอกสังกัด
กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ

แล้วคุณดูนะสังกัดอะไรชัดนะ
กรมการสื่อสาร ครับ
แล้วการสื่อสารคุณต้องเป็นเลิศ
แล้วเนี่ยมาทำอย่างนี้ค่ะ

ว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุกำลังเดินทางจาก
ท่ากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ไปที่ดอนเมือง

แล้วเจ้าตัวสารภาพบอกว่ามีอาการมืนเมาจริง

ตามข้อสังเกตของผู้โดยสารท่านอื่นเลยนะคะ
สาเหตุที่ปรากฏในคลิปที่ทำแบบนั้น

กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ
มีกฎระเบียบการบินบอกเอาไว้ครับ
ตอนนี้ทุกคนไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้แล้วนะ

เรื่องของการห้ามพูดคำต่างเหล่านี้
ใช่เป็นคำต้องห้ามเลยนะคะ
แล้วทางต้นสังกัดมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงแล้วนะคะ
เอาโทษทางกฎหมายและเอาโทษทางวินัยด้วย
กองทัพเรือบอกว่าต้องขออภัยจริงกับท่ากาศยาน
นานาชาติหัดใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ที่กำลังพลก็คือนายทหารเรือคนนี้

ทีนี้เรื่องนี้คุณผู้ชมผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ
ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบนะคะ
ตอนที่ท่านอยู่ในสนามบินเนี่ยมันมีความผิดจริงนะคะ
ต่อให้ท่านล้อเล่นหรือท่านมีจริงก็ตามนะคะผิดกฎหมายทุกกรณี
ตามพรบว่าด้วยความผิดบางประการ
ต่อการเดินอากาศยานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาตรายี่สิบ
คำต้องห้ามมีอะไรบ้างเอาช้าและชัดอีกรอบหนึ่งค่ะ
มีระเบิด เปิดกระเป๋า ระวังเจอระเบิด จะระเบิดสนามบิน
จะระเบิดเครื่องบินเป็นต้นคำเหล่านี้นี่ค่ะ
ปล้นจี้เครื่องบินนี่คือการก่อการร้ายอะไรเนี่ยนะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะแม้ว่าจะล้อเล่นก็ตามนะคะ
มีโทษด้วยนะคะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับ
จำแล้วก็จำไว้ด้วยนะคะว่าคำเหล่านี้ห้ามพูดนะจ๊ะ
ถึงแม้จะไม่มีจริงแต่พูดไปแล้วผิดทันที ใช่ฮะ